ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกหนึ่งเรื่องเด็ดในช่วงลอยกระทงแบบนี้
เรื่องของทรงผมที่เขาตัดให้มันแบบเข้าที่เข้าทางเข้ากับสถานการณ์แบบนี้

ผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้ตัดแบบนั้นผมตัดแล้วแต่ผมตัดแบบธรรมดา
แต่ว่าที่จะพาไปดูอยู่ที่จังหวัดสุโขทั

จังหวัดนี้นี่เขาดังเรื่องรอยกระทง
ประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานเลยทีเดียว
เอาไปดูกันหน่อยไปรู้จักกับช่างผมคนนี้นะครับ
เขาตัดผมมาเนี่ยนะ
เอาใจวัยรุ่นขาโจเดินเข้าไปในร้านบอกพี่ครับ

จัดไป ลองดูตามภาพที่เห็นเลยนี่แหละครับเป็น

แล้วก็เป็นเจ้าของร้านชื่อร้านชาติบาเบอร์
ในตำบลปากแควร์อำเภอเมืองสุโขทัย
เป็นช่างตัดผมฝีมือดีความสามารถนี่สุดยอดเลยทีเดียว
แล้วตอนนี้กำลังออกแบบทรงผม

เซียนเล่นไฟของจังหวัดสุโขทัยนะครับ
เดี๋ยวดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยเดี๋ยวจะได้เห็นภาพที่ออกมาเป็นสด
ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นทรงเพราะว่าเขาตัดให้มันแบบว่า

นี่ ถูก เตียนเลี่ยนก่อน

เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะได้เห็นว่า

นี่ตอนไปถ่ายผู้สื่อข่าวต้องเงียบเลยนะ

เพราะว่าถ้าพลาดนิดเดียวนี่จบเลยนะ

คุณสุชาติบอกว่าอยากจะสร้างสีสันในงานเทศกาลลอยกระทง
เผาเทียนเล่นไฟของทางจังหวัดสุโขทัยนะครับ

แล้วก็ถูกใจวัยรุ่นวัยโจสุโขทัยเป็นอย่างมาก

ก็แนะนำนะครับสุโขทัยไปเที่ยวกันได้นะครับ

จนถึงวันที่ห้านี้นะ

แล้วก็ตัดผมกันได้ด้วย ยิ่งใหญ่มากด้วยนะคะ
มีการจัดการแสดงแสงสีเสียงด้วย